ส่วนที่จังหวัดชนบุรีค่ะผู้ชายคนหนึ่งนะคะ
จอดรถกระบะของตัวเองไว้หน้าห้องเช่า
หลังจากนั้นไม่รู้ทำไมรถกระบะคันนี้มันไหลค่ะ
และไหลไปตกคลองรถเนี่ยเสียหายทั้งคันเลย
แล้วเขาก็ถามหาว่าใครทำรถเขา
เขาบอกว่าเพื่อนบ้านคือเขาปักใจเชื่อ
ว่าเพื่อนบ้านเนี่ยแกล้งเขาเออคิดว่าเพื่อนบ้านไปผลักรถเขาให้มันตกคลอง
คลุ้มคลั่งค่ะเผาบ้านเช่าเลย
และคนที่อยู่ข้างเคียงเพื่อนบ้านเนี่ยก็ได้รับความเดือดร้อนไปด้วยเนี่ยค่ะ
ควันมันก็ลุกออกมาแบบนี้จากชั้นสอง
คือเขาเริ่มเผาจากห้องของตัวเอง
ด้วยความเชื่อว่าอยากจะสร้างความเดือดร้อนให้กับเพื่อนบ้านที่มาแกล้งเขา
จนทำให้รถเขาไหลตกคลอง
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในห้องเช่านะคะ
อยู่ที่อำเภอเมืองชนบุรีเนี่ย

พยายามจะเจรจาหมายถึงเจ้าหน้าที่นะ
พยายามแต่จะเจรจาแต่ก็ไม่เป็นผล
ผู้ชายคนนี้คลุ้มคลั่งอยู่ในห้องที่มันมีควันไฟพวยพุ่งออกมา
พยายามพูดคุยกันแต่ท่าทางของเขาดูชี้ไม้ชี้มือ

ค่ะ ทำไม มึงเป็นใคร ไง

การเจรจาเป็นขั้น
ตอนแรกของการเจ้าหน้าที่

กันไปก็คือเจ้าหน้าที่ดับเพลิงไงก็ต้องฉีดน้ำเข้าไปในห้องเช่า
สกัดไม่ให้เพลิงมันลุกลามไปที่ห้องข้างเคียง
แล้วก็พยายามงัดประตูจากด้านหน้าเข้าไปควบคุมตัวผู้ชายคนนี้
แล้วก็ควบคุมตัวเขาได้สำเร็จนี่เป็นช่วงต้องงัดประตูด้านหน้าเลยนะ
ต้องเข้าไปเลยเพราะว่าด้านหลังก็เขาออกมาไม่ได้
เขาขังตัวเองอยู่ที่ระเบียงเนี่ยนะคะ
เอาตัวมาพูดคุยหน่อยสิเอาอย่างแรกก่อนเลย
ชื่อชื่อว่านายชัยประสิทธิ์กองล่าอายุสามสิบเจ็ดปีเนี่ยได้ตัวแล้วเนี่ยนะคะ
เป็นคนงานโรงเหล็กแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองชนบุรีสอบถามเบื้องต้น
มันเป็นไงมันยังไงล่ะเผาห้องตัวเองเนี่ยแล้วคลุ้มคลั่งขนาดเนี้ย
อะโวยวายขนาดเนี้ยเขาบอกสิบเจ็ดมีนาคมที่ผ่านมาค่ะ
เขาขับรถกระบะมาจอดหน้าห้องพักแล้วก็ขึ้นไปนอนพักผ่อนในห้อง
พอลงมารถตัวเองไม่อยู่ในที่ที่ตัวเองจอด
เพราะมันไหลลงคลองไปเลยตกลงไปอยู่ในคลอง
ความเสียหายยางก็แตกเขาบอกช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีถ้ารถมันจะพังขนาดนี้แล้วจะเอาเงินไหนไปซ่อมแล้วเขาก็เครียดแบบนี้คิดแบบนี้แล้วก็คิดว่าเอ๊ะตัวเองได้ดึงเบรกมือไหมอะไรยังไง
แต่เขาปักใจเชื่อว่าเพื่อนบ้านต้องแกล้งเขาแน่นอนเลย
ความเครียดนี้ข้ามคืนค่ะ
ช่วงเช้ามาก่อเหตุจุดไฟเผาเผาเริ่มจากห้องตัวเองก่อน
แต่เพื่อนบ้านสิคะเห็นควันไฟเขาก็ตกใจ
เอาลามมาห้องฉันฉันจะอยู่ได้ยังไงล่ะแจ้งเจ้าหน้าที่สิคะ
ตำรวจควบคุมตัวผู้ก่อเหตุไปสงบสติอารมณ์เพิ่มเติมสพแสนศุกร์ค่ะ
แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ต้องตรวจนะต้องตรวจปัสสาวะเขาหน่อย

ถามแม่บ้านที่ดูแลหอพักบอกว่าผู้ก่อเหตุมาอยู่หอพักนี้หนึ่งสัปดาห์เท่านั้นเอง
ไปฟังเสียงแม่บ้านหน่อยค่ะ ก็ดีอยู่ก็โอเคอยู่ก็ขนของเข้ามาก็ขนมาเรื่อยๆอะไรอย่างนี้ไงแต่ที่ก็เราไปทำงานบ้างอะไรบ้างไม่ค่อยสังเกตแต่กลางคืนเนี่ยเขาเหมือนเขาไม่นอนอะ ก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กอะไรของเขาทั้งคืนอะขนของบ้างไปอะไรบ้างอย่างเงี้ยขนของจากห้องเก่ามาก็อยู่ห้องนี้ไง มันยังไม่นานนะคะ ประมาณสักสี่ห้าวันได้เขามาอยู่ที่นี่นานหรือยังคะ อืมประมาณประมาณ มั้งเจ๊เนาะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยไง
แม่บ้านให้ข้อมูลว่ากลางคืนไม่หลับไม่นอน
มันมีความเป็นไปได้หรือเปล่าว่าเมาอะไรสักอย่างเนี่ยนะคะ
เอาแต่อย่างไรก็ตามตำรวจสืบสวนสอบสวนให้หน่อยว่าเพื่อนบ้านแกล้งเขาจริงหรือเปล่า